พบศพสองสามีภรรยาถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมในบ้านพักหรู
ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
ในที่เกิดเหตุพบศพสายันจันทานักธุรกิจการค้าตลาดชายแดน
หรือเจ๊สายันเจ้าแม่ตลาดโรงเกลือ
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดบริเวณลำคอและลำตัว
ส่วนพิพัฒน์ตั้งพงทองหรือเสียกวง
สามีเจ๊สายันถูกแทงตามร่างกายหลายแผล
ตำรวจเร่งสอบปากคำจากพยานแวดล้อมและคนใกล้ชิดผู้ตาย
ก่อนตั้งปมสังหารสองประเด็น
ค่าล้างหนี้ที่สองสามีภรรยาปล่อยกู้
ให้กับผู้มีอิทธิพลถึงสิบล้านบาท

หลังเจ๊สายันมีเรื่องผิดใจกับนักการเมืองในพื้นที่
และตั้งท่าสนับสนุนเป็นหัวคะแนนให้กับฝ่ายตรงข้าม
แกะรอยจากภาพวงจรปิดและหลักฐานที่คนร้ายทิ้งไว้
พบคนร้าย สามถึงสี่ คนลักลอบเข้ามารอเหยื่อในบ้าน
หยิบสุราต่างประเทศของผู้ตายมาดื่มจนเกือบหมดขวด
รอจนกระทั่งเสียกวงกลับมาถึงบ้าน
กลุ่มคนร้ายเข้าล็อกตัวขู่บังคับให้โทรศัพท์เรียกเจ๊สายัน
เข้ามาหาที่บ้านแล้วลงมือฆ่าปาดคอทั้งคู่
จากนั้นรื้อค้นสิ่งของและเอกสารทั้งภายในบ้านและรถยนต์
ที่มีทั้งสร้อยข้อมือและสร้อยคอทองคำ
ก่อนปีนรั้วออกไปทางด้านหลังบ้าน
ตำรวจกระจายกำลังคุมเข้มช่องทางเข้าออกชายแดนหวั่นผู้ก่อเหตุหลบหนี
ขณะชุดสืบสวนใช้เวลาไม่นานต่อจิ๊กซอทางคดีจนเริ่มเห็นเขาโครง
กระทั่งจับกลุ่มวิชัยพุ่มเรืองหรือต่อคนขับรถเทศบาลตำบลคลองหาด
จากนั้นสามวันชุดสืบสวนจับกลุ่มนพรุษรุประมาณหรือต้อม
วิชิตอินแก้วหรือโละผู้ต้องหาที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
เมษายนตำรวจบุกจับร้อยเอกสุเทพมากสาครหรือนายกเต่า
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองหาดได้ที่บ้านพัก
ขณะกำลังตำรวจอีกชุดจู่โจมเข้าจับกลุ่มร้อยเอกทองทศหรือทองวรามากสาคร
สจสะแก้วน้องชายร้อยเอกสุเทพ
ที่ตลาดอินโดจีนตรงข้ามตลาดโรงเกลือ
จากการสืบสวนพบว่าสองพี่น้องนักการเมืองท้องถิ่น
มีความเชื่อมโยงเป็นผู้บงการสั่งฆ่าโหด
ถูกคุมตัวไปสอบสวนในค่ายทหารกองกำลังบูรพา
สิงหาคมมณีรัฐโกธันหรือเจ๊ยาว
ผู้ต้องหาอีกรายเข้ามอบตัวที่กองบังคับการปราบราม
หลังหลบหนีไปกบดานประเทศเพื่อนบ้านเป็นเวลานานหลายเดือน
ตำรวจพบผู้เกี่ยวข้องในการสังหารโหดทั้งสิ้นหกคน
ในความผิดฐานร่วมกันจ้างวานฆ่า
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

คดีนี้สารอุทธรพิพากษาประหารชีวิต
วิชัยพุ่มเรืองร้อยเอกสุเทพมากสาคร

มณีรัฐโกธันและยกฟ้องนพรุษรุประมาณ